ท่านผู้ชมครับออกพรรษาแล้วนะฮะ
พรรษาที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ยก็แน่นอนว่าเราก็ช่วยกันมาตลอด
ลงกันตลอดงดเหล้าเข้าพรรษานะครับ
แต่ว่าที่หมู่บ้านหนึ่งที่อุทัยธานีเนี่ยนะฮะ
เขามีวิธีที่โอ้โหต้องถือว่าสุดยอดมาก
งดเหล้าเข้าพรรษาแต่ว่าแทนที่คุณจะไปซื้อเหล้า
คุณลองคิดดูซิถ้าคุณจะดื่มเหล้าดื่มเหล้า
คุณก็ใส่กระปุกใส่กระปุกเขาเอาไม้ไผ่มาทำ ค่ะ
ดูนะฮะว่าออกพรรษามาเป็นยังไงบ้างครับ
นี่นี่

โอ้โหภรรยานี่หอมแก้มเลย

หลายบ้านคุณเห็นมาสอนทั้งตำบลฮะค่ะ

เบียร์วันละกระป๋องสองกระป๋องอย่างนี้ ใช่

รษาสามเดือนเนี่ยตำบลนี้เนี่ยบอกเอาอย่างนี้ดีกว่า
เราก็หยอดกระปุกด้วยปกติถ้าจะซื้อมาดื่มแล้วก็นี่ฮะค่ะ
ใส่กระปุกเอาไว้เอาไม้ไผ่มาทำนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ตำบลเขาขี้ฝอยอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
เป็นโครงการที่สสสเขามาร่วมรณรงค์ด้วยนะฮะ
งดเหล้าเข้าพรรษาออมเงินใส่กระปุกไม้นะ
เป็นกระปุกไม้ไผ่สู้ภัยโควิดนะฮะออกพรรษาแล้วก็นัดกันมาเจอกันนะฮะ
ก็มาทุบกระปุกกันนะครับ คือบางคนเนี่ยนะได้เกือบ สามพัน นะ ค่ะ
บางคนได้ห้าพันกว่าก็มี เอามารวมกันเนี่ย
สำหรับคนที่เขามาเข้าโครงการกันเนี่ยได้เงินเนี่ยหลายหมื่นนะฮะ
จากการทุบกระปุกออมสินไม้ไผ่นะครับ คือภรรยาเนี่ย บางบ้านนี่หอมแก้ม
ฟอดเบอร์เลอร์เลยนะสามีบางคนก็บอกโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วนี่
จากนี้ไปงดดื่มต่อดีกว่านี่ท่านนายอำเภอฮะ
ในอำเภอทัพทันนายอนุชาพัฒสถานนะฮะท่านก็ร่วมโครงการด้วย ค่ะ
ของท่านเนี่ยได้สองพันกว่าบาทนี่ไม่รู้ว่าท่านไปแอบหยอดกระปุกอื่น
ไม่ให้ภรรยาท่านเห็นหรือเปล่า ก็เป็นกุศโลบายที่ดีจริงๆนะนี่ไง
เห็นไหมอ่านี่นี่ต้องเปลี่ยนค่ะ
เข้าพรรษาสามเดือนก็ดื่มไปเลย นอกพรรษานี่งด
จะได้ยาวกว่า พื้นที่อื่นจะลองดูบ้างก็ได้นะนะคะ ยาวกว่ายาวกว่า